กราบก้มบังคมบาท พ่อแห่งชาติของปวงชน ทรงงานบันดาลดล ผ่านทุกทนทุกคนไทย
พระองค์ผู้ทรงธรรมวิสุทธิล้ำสว่างใส สถิตสนิทในเป็นหลักชัยใจประชา
พ่อหลวงของปวงราช ประชาชาติปรารถนา บำบวงพวงมาลา น้อมนำมาถวายพระพร
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ

เส้นก๋วยเตี๋ยวตรากิเลนคู่ แม่เนี่ย คิดค้นนะครับ
แล้วก็ทำมาเนี่ยผมว่าเปลี่ยนชีวิตของที่บ้านก็คือมีรายได้เพิ่มขึ้นเลย
รู้สึกว่าแต่ภูมิใจยังไม่พอแต่ว่าแหมมันปลื้มความคิดเราเมื่อสามสิบปีนี้ใช้ได้

พอได้มาบริการลูกค้าลูกค้ามา

รู้สึกว่าดีใจภูมิใจฮะ
ได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปเรียนดูเรื่องราว

จากร้านเส้นระดับตำนานกันที่จังหวัดลบบุรีกันแบบจุใจกันมาแล้ว
เรามากันที่จังหวัดชัยนาธ
ซึ่งคุณผู้ชมนะคะจะได้พบกับร้านต้นตะขบ
ผัดไทยวุ้นเส้นเจ้าดังและเก่าแก่กว่า สามสิบ ปี
ร้านโตโภชนาเจ้าเก่า ยี่สิบหก ปี กับเมนูเย็นตะโฟเข้มข้นหนักเครื่อง
ปิดท้ายที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นชื่อดังขายดี
ดีกรีระดับจังหวัดเป็นยังไงล่ะ
น่ารับประทานทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่เรื่องของความรู้และความอร่อยต้องขอยกให้เป็นหน้าที่ของคุณลิฟนักเล่า
เส้นของเราแล้วกันค่ะ สวัสดีครับ เที่ยงตรงวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ
กลับมาพบกับผมลิฟสุพจน์จันเจริญนะครับในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง on tour ครับ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปค้นหาเรื่องราวและก็ที่มาของเมนูเส้นในระดับตำนานทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยครับ

ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดชัยนาทครับ
ใครที่มาชัยนาทแล้วไม่รู้ว่าจะไปหาร้านเมนูเส้นเด็ดๆร้านไหนไม่ต้องห่วงนะครับ

แต่ก่อนที่เราจะไปค้นหาร้านเมนูเส้นในตำนานกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับจังหวัดชัยนาทกันก่อนครับ
จังหวัดชัยนาฏแห่งนี้นะคะตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา
ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มและยังมีแม่น้ำไหลผ่านถึงสามสายด้วยกัน
นั่นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำน้อยค่ะ
จึงทำให้ผู้คนที่นี่ผูกพันกับสายน้ำเป็นอย่างมาก
เพราะเป็นสายน้ำที่สร้างอาชีพทั้งการเกษตรการค้าขาย
และเป็นสายน้ำที่นำพาผู้คนหลายถิ่นและหลายเชื้อชาติ
ให้เข้ามาลงหลักและสร้างความเจริญให้กับเมืองชัยนาธด้วยนั่นเอง
ซึ่งหากย้อนไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดชัยนาธนี้นะคะ
ที่จะรู้จักกันในชื่อของเมืองแพรกหรือเมืองสวรรค์
มีฐานะเป็นเมืองหน้าด่านของกรุงสุโขทัย
ตั้งอยู่บนจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ
โดยพื้นที่แห่งนี้มักจะถูกใช้เป็นที่ตั้งทัพในยามทำศึกสงคราม
ซึ่งก็ได้รับชัยชนะในทุกครั้งไป
ทำให้เมืองนี้ถูกขนานนามขึ้นใหม่ว่าชัยนาทที่มีความหมายว่าชัยชนะที่มีชื่อเสียงบรรลือนั่นเอง
ได้เรียนรู้ตำนานดีๆเอาเลิกเอาชัยกันแล้วก็ได้เวลาไปเรียนรู้ตำนานร้านเส้นกันบ้าง
จะเป็นร้านไหนมีเมนูอะไรน่าสนใจเราเริ่มออนทัวร์ไปพร้อมกันเลยค่ะ
เอาละครับถึงเวลาไปตามหาร้านเส้นในระดับตำนานกันแล้วครับ
สำหรับร้านแรกนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับร้านผัดไทยเจ้าเก่าแก่นะครับ
ที่อยู่คู่จังหวัดชัยนาทมากว่า สามสิบ ปีแล้ว
สำหรับร้านนี้นะครับมีจุดเด่นอยู่ที่เขาใช้เส้นวุ้นเส้นนะครับ
ผัดแทนเส้นก๋วยเตี๋ยวชนิดต่างๆครับเรื่องความอร่อย
ไม่ต้องพูดถึงเลย ถ้าไม่งั้นเนี่ยเขาไม่อยู่คู่จังหวัดชัยนาทมากว่า สามสิบ ปีหรอกครับ

ตอนนี้อยู่กับพี่เก๋นะครับ เจ้าของร้านต้นตะขบ
ทำไมร้านนี้ต้องตั้งชื่อว่าต้นตะขบด้วย
เดิมทีเนี่ยมันไม่มีชื่อร้าน ด้านหน้าร้านเนี่ยเป็นเป็นป่าตะขบ ฮะ
คนมาทานก็เลยไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร เขาก็เลยเอาตั้งชื่อเป็นต้นตะขบอืม

นั่นหมายความเมื่อก่อน สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยแถวนี้ก็เป็นดงตะขบเลย
เมื่อก่อนร้านเป็นเป็นลักษณะยังไง เป็นลักษณะ
เป็นรถเข็นก็ขยับมามีโต๊ะสามโต๊ะสี่โต๊ะจนจนมาถึงปัจจุบันเนี้ย ครับ
เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นของคุณแม่หรือเปล่า?

ครับผม เขาเรียกว่าผัดไทยที่นี่เนี่ย เป็นอาหารที่แบบว่าขึ้นชื่อเลย
ก็คือมาจากเพื่อนคุณพ่อมาจากกรุงเทพนะครับ
มา อยากกินผัดไทยแต่ว่าปกติมันจะเป็นผัดไทยเส้นเล็กพอมาทานแล้วเขาบอก
อยากกินเป็นผัดไทยวุ้นเส้น นะครับ อ่าแล้วก็ด้วยด้วยความที่ ก็อยากทดลอง อืม
ทำด้วยนะครับ ก็เลยเอาวุ้นเส้นมาผัดแต่ว่าครั้งแรกเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ ผัดมัน ครับอืม
จะเละมันจะแข็งมัน จะนะครับก็เลย พัฒนามาเรื่อยนะครับลองแล้วลอง อ่าฮะอ่าฮะครับ
ลองผิดลองถูกนะครับจน จนจนได้จานแรก นะครับที่เป็นทุกวันนี้เลยก็คือ ผัดไทยวุ้นเส้น อืมครับ
ผัดไทยวุ้นเส้นที่นี่จุดเด่นของมันคืออะไรฮะ ครับเส้นที่เนี่ยจะนุ่ม นะครับ
นุ่มแล้วก็ เหนียวนะครับแล้วก็เวลากินแล้วเนี่ยมันมันรู้สึกว่า มันนุ่มลิ้นแค่นั้นนะครับ ครับ

กับเส้น ครับคนชัยนาทจริงๆเนี่ยเขาเป็นคนชอบทานแบบผัดไทยอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็หลากหลายนะครับ แต่ว่าแต่ว่าผัดไทยวุ้นเส้นเนี่ยอาจจะแปลกกว่าที่อื่นหลากหลาย
เท่านั้น เองที่ที่คนชัยนาทอาจจะมองว่าร้านเนี้ยผัดไทยวุ้นเส้น เป็นเป็น อืม ครับ

เพราะตอนแรกเนี่ยคือคนที่ทำจริงๆก็คือเป็นคุณยายแล้ว ก็คุณแม่ อ่า ยายครับ
ตอนหลังนี่ก็จะมาเป็นคุณแม่กับคุณน้า

ได้ยินข่าวว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช้ไข่ไก่

ไข่เป็ดมันจะสีสวย ถ้าไข่ไก่อะไรมันจะเป็นน้ำ

มันจะมีวุ้นเส้นแห้ง เราจะมาส่ง อ่าฮะ

ประมาณ สิบ นาที

แต่ที่ฮิตฮิตมากแล้วต้องสั่งเนี่ย

ซึ่งแต่ละวันนะคะต้องใช้วุ้นเส้นที่แช่มาแล้ว
มากถึงสี่สิบกิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ
โดยคุณแม่อารีใช้เวลานานถึงหนึ่งเดือน
เพื่อเฟ้นหาวุ้นเส้นที่ตรงตามสเปค
คือเนื้อดีสีใสและแห้งสนิท
เพราะเมื่อนำไปผัดจึงจะได้ผัดไทยวุ้นเส้นที่เหนียวนุ่ม
เส้นไม่ยุ่ยและไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนนั่นเอง

ก่อนจะเป็นแบบนี้นะคะไม่ ไม่ไม่ใส่ ครับอ๋อนี่

ปัจจุบันก็ แค่ ถ้าใส่ หมูก็ราคาหนึ่งใส่กุ้งราคาหนึ่ง ปลาหมึกราคาหนึ่ง ถ้ารวมครับ แล้วถ้ารวมกันนะ ได้ไหม
รวมมิตรก็ได้ ปกติ เอ่อปกติลูกค้าก็จะสั่งรวมมิตรอะค่ะ รวมก็ได้ ได้ครับ

ใส่อะไรบ้างมีหมู กุ้ง ปลาหมึก หมู กุ้งปลาหมึกค่ะ

แล้วก็นี่หมู หมูใช้ส่วนไหนครับเนี่ยหมูค่ะ

อันนี้ก็คือหน้าตาของปัจจุบัน ที่ ที่ที่ผัดอยู่ รวมมิตร ปัจจุบันค่ะ

เดี๋ยวนะฮะ จานใหญ่ขนาดนี้เนี่ย

เหรอ โอ้ อาจารย์ใหญ่มาแบบครอบครัวอะไรเนี่ย

ก็เหมือนจะเป็นออเดิร์ฟอัน นี้ร้อย แปดสิบ ร้อย แปดสิบ
เผื่อว่าคุณผู้ชมไม่เชื่อว่าผัดไทยวุ้นเส้นร้านนี้เขาดีจริง
เลยอยากจะมาบอกว่าจำนวนวุ้นเส้นที่ใช้เนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่สิบ กิโลกรัมต่อวัน
เพราะทำทั้งขึ้นโต๊ะใส่ห่อกลับบ้านแบบนี้เนี่ย
ไม่ให้เป็นตำนานร้านดังขายดีได้ยังไงล่ะคะ

ก็จะมีหัวปลีต้น หัวปลีต้น ใช่ต้นหอม ถั่วงอก หัวปีกุยช่าย ต้นหอมถั่วงอก
เคียงผัดไทยของที่ร้านต้นตะขบจะเลือกใช้ผักที่มีตามฤดูกาลค่ะ
แต่หลักที่มีประจำเลยก็คือถั่วงอกผักชีฝรั่งกะลำปลีขึ้นช่ายหัวปลี
ซึ่งในแต่ละวันนะคะต้องใช้ผักเคียงปริมาณมากพอสมควร
ที่ร้านเลยต้องหั่นผักเตรียมไว้ก่อน
โดยคุณแม่อารีจะมีภูมิปัญญาแบบโบราณ นั่นก็คือการใช้มะขามเปียกมาขยำในน้ำแช่ผัก
เพราะความเปรี้ยวที่เป็นกรดในน้ำมะขามเปียกนะคะ
จะทำปฏิกิริยากับผักทำให้ผักไม่เหี่ยวไม่ดำ
ต้องบอกว่าวิธีการแบบโบราณของคุณแม่เนี่ยได้ผลดีเลยทีเดียวค่ะ
โดยเฉพาะหัวปลีที่หั่นแล้วเนี่ยรับรองไม่มีดำแน่นอน
เอาละครับถึงเวลาชิมแล้วครับคุณต้องบีบมะนาวก่อนใช่ไหม บีบมะนาว

ก่อนจะคุยกันขอชิมก่อนเลยนะครับ
รสชาติมันไม่เหมือนผัดไทยทั่วๆไปนะเนี่ย
คือมันจะมีความนุ่มของเส้นความหวานที่มันอยู่ในเส้นน่ะ

ไข่เป็ด ใช่เพราะว่าไข่เป็ด อยู่กับวุ้นเส้นอยู่อะไรเงี้ย
ผมว่ามันกลมกล่อมดีอะ มันกินแล้วแบบ
คล้ายๆไม่ต้องเคี้ยวอะแม่ มันค่อยๆละลาย ละลายเข้าไป อร่อยมากๆเลย
มีปลาม้าปลาช่อนปลาตะโกก ปลาค้าวปลาคังปลาแดง
มีทุกปลาปลาที่นี่เขาหาได้ปั๊บเขาจะขึ้นมาขายที่ร้าน ครับ

เมื่อก่อน ทางทาง นี้ก็มีแค่แถบบริเวณนี้ก็มีไม่กี่ร้านเมื่อก่อนมีแค่
ครับ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยมันเป็นป่าตะขบ อื
พี่เก๋ก็เท่ากับว่าตอนนี้เป็นรุ่นที่สามละ รุ่นที่รุ่นสามแล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้างแบบว่าเราอยู่ตรงนี้มา สามสิบ ปีแล้ว อ่าในส่วนส่วนตัวผมเลยนะรู้สึกว่าภูมิใจนะเพราะว่าที่เนี่ยถ้ามาชัยนาทเนี่ย
คนจะรู้จักว่าจะต้องมากินผัดไทยวุ้นเส้น ที่นี่ที่ต้นตะขบ นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือครับ อืมอืม
ร้านเราเนี่ยก็เป็นเรื่องของการ ขายในเรื่องของบรรยากาศของทาง ท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ก็คือก็ได้รับความเมตตาจาก ส่วนราชการนะครับช่วยกันโปรโมท
แล้วคุณแม่ล่ะครับ คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างสามสิบปีแล้วเนี่ย
ภูมิใจที่ ได้ขายอาหารให้คนกิน
พี่เก๋คิดว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา เมนูเส้นแบบนี้เนี่ยให้อะไรกับชีวิตพี่บ้าง
สิ่งหนึ่งคือ การให้ชีวิตนี่หมายถึงว่า แม่เนี่ย คิดค้นนะครับ
แล้วก็ทำมาเนี่ยผมว่าเปลี่ยนชีวิตของที่บ้านก็คือมีรายได้เพิ่มขึ้นเลย ครับ
มันเป็นเหมือนว่าเส้นเปลี่ยนชีวิตจริงๆ

อยากจะมากินร้านต้นตะขบมากินวุ้นเส้นผัดไทยแบบนี้

แล้วก็มาที่เขื่อนเจ้าพระยา
จากเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยจากมาถึงตรงเนี้ย
ประมาณ หนึ่งกิโลสองร้อยเมตรนะครับ

ใครที่ผ่านมาจังหวัดชัยนาทนะครับ

รับรองว่านี่วุ้นเส้นผัดไทยอร่อยแน่นอน

อบคุณ ครับขอบคุณนะครับ ค่ะ ค่ะ